มีท่านสอบถามกันเยอะว่าอาหารทะเลรับประทานได้ไหม
เนื่องจากการติดเชื้อคราวนี้สัมพันธ์กับตลาดกุ้ง
แล้วก็มีการกระจายกุ้งไปยังพื้นที่ต่าง
แต่ยังไงก็ตามครับในสุขอนามัยก็ขอแนะนำว่าเวลารับประทานอาหารทะเลหรืออาหารอื่น
เราคงยึดหลักอาหารที่สุก อาหารที่ร้อน อาหารที่สะอาด
เพราะว่าอาหารที่สุกร้อนสะอาดก็จะไม่มีเชื้อโรคไม่เฉพาะโควิดนะครับ

แล้วก็ได้ทำการตรวจได้ทำการใช้มาตรการล็อกดาวน์ ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรค
ซึ่งเราทำ

เราคงจะตกใจมันเหมือนกันนะคะช่วงสองสามคืนที่ผ่านมาหลังจากที่เห็นการให้ข่าวอย่างเป็นทางการแล้วก็มาแบบข่าวด่วนนะคะ
หลังจากที่ผลการตรวจเชื้อเนี่ยพบว่ามีคนจำนวนหลักร้อยที่ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยนะคะ
แล้วจากนั้นก็จะเป็นตัวเลขที่เราติดตามกันทุกวัน
เหมือนกับบรรยากาศเมื่อช่วงครึ่งปีแรกอะค่ะ
เรากลับมาตอนนี้แต่ว่าจะว่าเริ่มใหม่ก็ไม่เชิงนะคะ
แต่ว่าตัวเลขที่มันขึ้นมาในแต่ละวัน
แล้วเป็นตัวเลขหลักร้อยบ้างหลักสิบบ้างเนี่ยมันน่าตกใจ
บวกเข้าไปกับคำถามว่าตกลงแล้วตอนนี้การ
การหาตัวผู้ติดเชื้อเนี่ยถือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วหรือยัง

เพราะถ้าอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว
การรักษาผู้ป่วยนะคะหรือว่าการป้องกันต่างจะเริ่มง่ายแล้ว
แต่ประเด็นคือว่าเราไปถึงจุดนั้นแล้วหรือยัง
คำถามที่ใหญ่อีกหนึ่งคำถามแล้ววันนี้ต้องได้คำตอบก็คือว่า
แล้วพื้นที่ไหนน่าจะเข้าข่ายบ้าง
อย่างน้อยก็ภายในสัปดาห์นี้มีไหมที่จะประกาศบางพื้นที่นะคะ
วันนี้เราคุยกันกับนายแพทย์ทรงคุณวุฒิด้านเวชกรรมป้องกันกรมควบคุมโรค
ไม่ได้จัดเรื่องโควิดมานานเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้ได้คุยกับอาจารย์ประสิทธิ์นะคะ
เพราะว่าจะออกมาเตือนเรื่องของการพอดูกราฟเสร็จแล้ว
ครับแต่ทีนี้พอมาสมุทรสาครเอางี้นะคะเราพูดง่ายๆเดี๋ยวอยู่บ้านอยู่กรุงเทพพอสมุทรสาครปุ๊บใกล้บ้านเรานะคะคงจะอารมณ์เดียวกับคนที่อยู่ภาคเหนือตอนแรกพอไปเกิดเหตุเชียงใหม่เชียงรายเริ่มตกใจ คำถามคือ เราเราควรจะใช้คำตอนนี้ว่าอะไรคะว่า ครับ ครับ
เราอยู่ระหว่างการ สอบสวนโรค
หรือว่าเราตอนนี้เราอยู่ภายใต้การควบคุมทั้งหมดยังค

ก็อย่างนี้ครับก็คือว่าในขณะนี้เนี่ย
จำนวนผู้ติดเชื้อ โควิดตอนนี้ที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับ
ก็เป็นช่วงของการที่เรากำลังดำเนินการที่จะค้นหาผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมนะครับ
เราจะควบคุมได้ทั้งหมดแล้วหรือยัง
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระยะที่เรากำลังค้นหาเพิ่มนะครับ
คงจะขอใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
ซึ่งเราจะต้องประเมินสถานการณ์อยู่เป็นระยะ
แต่ว่าสถานการณ์ในขณะนี้ที่เรามีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นจำนวนมากเนี่ย
มาจากสองส่วนด้วยกันนะครับ
จากเดิมที่เรามีเป็นหลักสิบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่เดินทางจากต่างประเทศมาเข้าระบบควอลันทีนของเรา
ส่วนที่สองกับการที่เราตรวจพบเองภายในประเทศนะครับ
ซึ่งแต่เดิมเราไม่พบจุดนี้เลย
ส่วนที่เพิ่มมาข้างหลังเนี่ยเป็นส่วนที่เราตรวจพบภายในประเทศจากกรณีที่
คนไข้ที่มีการติดเชื้อแล้วไปรักษาที่เป็นแพร่กลางกุ้งตรงนั้นเนี่ย
ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็มีจำนวนผู้ที่สัมผัสผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจำนวน เป็นหลายสิบรายนะครับ

กับส่วนที่สองเป็นส่วนที่เราดำเนินการ เร่งค้นหาตรวจพบเพิ่มเติมนะครับเป็นการค้นหาเชิงลุก
ซึ่งอันนี้จะทำให้การที่เราค้นหาเชิงลุกครั้งนี้เนี่ยเราพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากเพราะ
แล้วก็เราก็ค้นหาในในระดับที่กว้างขวางนะครับเพราะว่าการตรวจครั้งนี้เนี่ยเราตรวจคนช่วงเวลาสามวันที่ผ่านมาเราตรวจคนไปกว่า ห้าพัน คน
แล้วก็ของเดิมเนี่ยการตรวจพบนี่อาจจะจำนวนติดเชื้อนี้ไม่ไม่สูง แต่ครั้งนี้เนี่ยการติดเชื้อเราพบว่าพบในสัดส่วนที่สูงถึง สามสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้เราจะยังครบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่จากการค้นหาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นหลักร้อยเพราะว่าเราเร่งตรวจค้นหาให้เพิ่มขึ้น
แล้วก็การตรวจของเราตอนนี้เรากำลังจะเร่งตรวจให้ได้ในระดับเป็นหลักหมื่นแล้วก็ขยายวงออกมาครับ
คือแปลว่าก็คือคือมันผันตามกันถูกไหมคะคือถ้าเรายิ่งตรวจจำนวนเยอะโอกาสที่จะเจอผู้ป่วยก็ยิ่งมาก

เหมือนกับก่อนหน้านี้ถ้าสมมุติเขาไม่ได้มีอาการเราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีคนติดใช่ไหมค
จนกว่าเขาจะมาหาหมอเพราะมีอาการแบบอ้าวเป็นนี่น่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียนเข้าใจถูกไหมคะว่าเอาอย่างนี้ค่ะคือความรู้ชุดหนึ่งเราเราเคยเข้าใจกันมาตลอดตั้งแต่ต้นปีอาจจะเปลี่ยนไปแล้วช่วงกลางปีเพราะว่าเรารู้จักโควิดมากขึ้น
เรียนเข้าใจถูกไหมคะว่าที่ไม่ได้เจอเยอะก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ไหมคะว่าเป็นเพราะว่าอาจจะติดเชื้อก็ได้อาจจะเป็นผู้ป่วยโค วิดก็ได้แต่สู้กันได้สู้ในร่างกายแล้วก็หายไปเลยเป็นไปได้ไหมคะ ครับ ครับครับ
คงจะคือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการติดเชื้ออยู่ในชุมชนอยู่บ้างแต่ว่าอาจจะอยู่ในระดับต่ำจนไม่ปรากฏอาการเพราะว่าทุกท่านคงทราบว่าการติดเชื้อของโควิดเนี่ยมีทั้งคนที่มีอาการและคนที่ไม่มีอาการนะครับแล้วก็แต่เดิมเนี่ยคนที่จะปรากฏอาการเนี่ยจะเป็นบุคคลที่เขาจะเดินเข้ามาตรวจนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราก็อาจจะตรวจพบประปรายนะครับแล้วก็เราก็
สามารถติดตามควบคุมได้ แต่ครั้งนี้เนี่ยการเกิดแล้วก็คนติดเชื้อเนี่ย พบในกลุ่มประชากรซึ่งอพอเราตรวจแล้วก็คือเป็นกลุ่มประชากรซึ่งอยู่ในสถานะเสี่ยงสูงเพราะว่าเขาอยู่กันอย่างแออัด นะครับแล้วก็ อยู่ในชุมชนซึ่งมี คนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าเรอืมอืมอืมค่ะ ค่ะาก็คงทราบว่าในพื้นที่ของแรงงานต่างด้าวเนี่ยสภาพความเป็นอยู่ของความเป็นอยู่อย่างที่เราไปตรวจนี่เราก็จะพบว่าอย่าง

คนขายแล้วก็ไป มีอาการแล้วก็ไปตรวจแล้วก็เราตรวจเจอแล้วเราก็ไปค้นนะครับค้นแล้วเราก็พบว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าวชุดนี้อย่างน้อยในพื้นที่แพกลางกุ้งเนี่ยมีการติดเชื้อมาระยะหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในระดับตอนนี้เราก็คิดว่า จากเหตุการณ์เนี่ยก็ต้องติดเชื้อมาระยะหนึ่งพอสมควรจนถึงมาที่เราตรวจพบว่าตรวจร้อยหนึ่งก็เจอไป
สักสี่สิบคนก็แสดงว่าเขามีการ ติดเชื้อมาสักไม่ต่ำกว่า สองอาทิตย์จนถึง สี่อาทิตย์เนี่ยนะครับอันนี้ก็คงเป็นเป็นประเด็นที่เรากำลังดำเนินการเพื่อที่จะ ควบคุมโรคนะครับรวมทั้งในแง่ของการที่เราจะปิดช่องว่างในการที่ว่า ทั้งการค้นหาเพิ่มเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดต่อแล้วในแง่ของการที่เราจะควบคุมให้การระบาดซึ่งอาจจะเกิดก่อนหน้านี้
พบภายในเร็วเพื่อที่จะยุติการระบาดให้ได้ครับคุณหมอค่ะถ้าเราลองเทียบไปก่อนหน้านี้ที่เราจะในประเด็นที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือเราพอจะเข้าใจได้ว่าเข้ามาแบบไหนนะคะแต่ทีนี้ที่สมุทรสาคอนเนี่ยคือเราสามารถสันนิษฐานนะตอนนี้ได้ไหมคะว่าการติดเนี่ยคือติดติดเพราะว่าคือจริงอาจจะมีคนติดแล้วตั้งแต่รอบไ
ลักลอบเข้ามาจริงอย่างที่ข่าวพยายามจะบอกครับก็คิดว่าการติดครั้งนี้น่าจะมาจากการที่สถานการณ์เพื่อนบ้านของเราก็คือพม่ามีการติดเชื้อสูงระบาดนะครับซึ่งก็เพิ่งช่วงเกิดขึ้นเนี่ยในระยะสองสามเดือนที่ผ่านมาแล้วการติดเชื้อในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็คงจะมีบุคคลที่เดินทางจากประเทศเพื่อนบ้านที่ผ่

เชื้อภายในประเทศที่คือของเดิมเนี่ยเราไม่มีการติดเชื้อในคนไทยเนี่ยนานนานมากกว่าสามสี่เดือนซึ่งอันนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าการติดเชื้อในประเทศเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เรียกว่าอยู่ในระดับต่ำมากจนไม่อยากจะเรียกว่าเป็นศูนย์เพราะว่าเราไม่ได้ไปไล่ตรวจทุกคนนะครับแต่ว่าครั้งหลังเนี่ยการติดเชื้อของฝั่งพ

ที่เป็นแรงงานเพื่อนบ้านพม่าเท่านั้นเลยทั่วประเทศไหมคะ อ๋อเราคงไม่ใช่ไปไล่ ตามปัญหาย้อนหลังนะครับเพราะว่า ตอนนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยเวลาติดเชื้อเข้ามาแล้วเนี่ย แพร่ให้ทุกคนนะครับเขาไม่ได้เลือก ว่าเป็น ใช่ครับใช่ครับ เพียงแต่ว่า ข้อที่เราสอบสวนเพื่อที่จะรู้สาเหตุแล้วก็เรารู้ว่าคค่ะ ไม่ได้เลือก สัญชาติ ไม่ได้เลือกเชื้อชาติ ค่ะ นที่ติดเชื้อเนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใดเพื่อ ที่จะสามารถไปควบคุมโรคได้อย่างถูก ค่ะ

ที่ผ่านทางเข้าแดน ผ่านผ่านชายแดนเข้ามาแต่ว่า ในขณะนี้ของเราก็คือว่าเราต้องควบคุม การระบาดครั้งนี้ให้อยู่ซึ่งการระบาดครั้งนี้เนี่ยเราพบว่า จุดที่เป็น ผู้ติดเชื้อแล้วก็ในสัดส่วนที่สูงเนี่ย ในแรงงานต่างด้าวนี้ในสัดส่วนที่สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกลุ่มนี้ก็ยังมีการติดต่อก็คือว่าคือหนึ่ง
แรงงานต่างด้าวในจุดอื่นๆในจังหวัดอื่นๆซึ่งอันนี้เราก็จะต้องตามไปเพื่อที่จะ มาควบคุมนะครับแล้วก็ค้นหานะครับกับส่วนที่สองก็คือส่วนของคนที่จะมีโอกาสไป ใช้บริการแล้วก็ติดต่อกับ ในพื้นที่ตลาดกลางกุ้งซึ่งก็จะมีคนไทยเดินทางเข้าออกหรือว่ามีความสัมพันธ์อะไรกันอย่างนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราก็ต้องดำเนินการในการควบคุมโรคแล้วก็ในการค้นหาเชิง

จุดที่เป็นจุดเกิดเหตุคือแพกลางกุ้งก็คือในพื้นที่โดยรอบของสมุทรสาคร นะครับซึ่งก็จะเป็นจุดที่แน่นอนนะครับคนงานที่เขาทำงานแรงงานต่างด้าวก็ไม่ได้อยู่เฉพาะแพกลางกุ้งเขาก็จะมีจุดที่อื่นๆซึ่งตอนนี้เราก็ตั้งจุดของการค้นหาเชิงลุก นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่แลอืม้วก็ ถ้าจุดนี้เรา
การระบาดในระลอกในใน ส่วนที่สองส่วนที่สามต่อไปก็ก็ก็คุมอยู่ แล้วส่วนที่สามที่เราทำการค้นหาเชิงลุกก็คือว่า เราคิดว่าจะมีแรงงานต่างด้าวที่ออกนอกจังหวัดนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนเช่นจังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่ว่าจังหวัดที่อาจจะไปไกล ที่เป็นต้นตอต่างๆเหล่านี้อันนี้เราก็จะมีมาตรการดำเนินการที่จะทำเป็น
อันแรกเนี่ยเป็นระดับสองหรือระดับสาม
เพราะว่าโดยหลักเหมือนกับว่า
ในหนึ่งคน เขาสามารถ แพร่ได้ต่อเป็นระดับที่
คือการติดเชื้อโควิดเนี่ยหนึ่งคนเขาจะเพิ่มจากสองแล้วก็เป็นสี่
เป็นสิบเป็นยี่สิบเป็นร้อยเป็นพันอย่างนี้
งั้นถ้าในระดับที่สองถ้าเราตรวจเจอแล้วเนี่ยมันลดลง
แล้วหลังจากนั้นเราต้องต่อเฝ้าดูต่อเนื่องไปอีกว่า
หลังจากนั้นไปอีกเอ่อสิบสี่วันเพราะว่าในแต่ละลอกเนี่ย

การเพิ่มขึ้นของระลอกถัดไปเนี่ยไม่ลง
อันนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า คุมอยู่นะครับ
แต่ว่าถ้าตรวจในระลอกถัดไป ที่เราตรวจ กว้างออกไปเนี่ย
มันสัดส่วนต่ำลงแสดงว่าเรามาถูกทาง นะครับ
แต่ว่ายังไม่ไม่ไม่ไม่รับปากว่าตอนนี้เราคุมอยู่นะครับ
แต่เราบอกว่าเรามาถูกทางแล้วในการที่เรา ควบคุม
แล้วก็เราต้องตามผู้สัมผัสตรงนี้ต่อไปเรื่อย
ขอแบบสั้นเลยนะคะเนื่องจากไม่ได้เรียนมา
ถามแบบกำปั้นทุบดินเลยนะคะก็คือว่า
สาธารณสุขขอเวลาสักกี่วันถึงจะ อย่างน้อยประเมินได้เบื้องต้นว่าเนี่ย
เริ่มคุมอยู่แล้ว สักประมาณกี่วันหลังจากนี้คะ
ก็ คำถามนี้เนี่ยขอต้องต้องรอประเมินในส่วนที่การตรวจเชิงลุก
เพราะว่าตอนนี้เชิงลุกของเราเนี่ยเราคุมบริเวณไข่แดงแพกลางกุ้งอยู่แล้วนะครับ
ส่วนที่สองที่ตอนนี้เราขอดูก็คือว่าส่วนของข้อมูลใน ในส่วนของ ตัวที่เราขยายในพื้นที่สมุทรสาครกับพื้นที่โดยรอบว่าจะ มีอัตราการติดเชื้อเท่าไหร่ ค่ะ
แล้วก็ถ้าข้อมูลตรงนั้นออกมาก็จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็คิดว่า ภายในเจ็ดวันเนี่ยเราก็น่าจะประเมินสถานการณ์ว่าเราจะ มีสถานการณ์มากน้อยแค่ไหน
แล้วก็ถ้าเราจะมั่นใจว่ามีการคุมอยู่ก็คงต่อเนื่องไปอีก สิบสี่ วันนะครับ แต่ว่าถ้ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบแปด วันครับ ค่ะ
คำถามที่เรียนเชื่อว่าคนน่าจะอยากรู้อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่า
ถ้านะคะถ้าเราเชื่อว่ารอบนี้เกิดจากแรงงานจากเพื่อนบ้านที่มาจากทางฝั่งพม่า
คำถามคือว่าแล้วแรงงานเพื่อนบ้านพม่าเนี่ยนะคะจุดอื่นของแต่ละจังหวัด
เพราะเราไม่รู้ว่าถ้ามันมีการลักลอบเข้ามาจริง
มันจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้างสำหรับคนที่พาเขาเข้ามานะคะ
แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอื่นล่ะยังอยู่ในการสอบสวนโลกนี้ด้วยไหม
ศรีค่ะผู้ว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ

ผู้ว่าคะเอาภาพรวมก่อนตอนนี้ในสมุทรสาครเนี่ย

ก็บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา เพราะว่า ค่ะค่ะเข้าใจได้

มีการ รู้สึกว่า สมุทรสาครไม่น่าเข้ามาเลย
ไม่น่าเข้ามาซื้อของซื้อของอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นเสียงบ่นจากพ่อค้าแม่ค้าโดยทั่วไป
เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้
เราเกิดสถานการณ์โรคระบาดอยู่อย่างนี้
หลายคนที่อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็คิดว่า
ผู้คนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ
เมืองที่มันถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะอันตราย
แต่จริงแล้วมันไม่ได้ถึงขนาดนั้น
แต่เพียงแต่ว่าถ้าสังคมช่วยกัน
เรายอมเป็นอันตรายถ้าเกิดว่าทำให้
สังคมเนี่ยมันดีขึ้นผมเชื่อว่าอย่างนั้นฮะ ค่ะใน

ผู้ว่าคือเอางี้ความหมายก็คือว่านี่คือการล็อกดาวน์
จังหวัดแล้วล่ะใช่ไหมคะที่มีการประกาศเป็นคำสั่งจังหวัดออกมาค่ะท่าน
ก็คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าไม่ถึงกับเป็นการล็อกดาวน์โดยสิ้นเชิง
อย่างพื้นที่ที่ควบคุมชัดเจนก็คือการล็อกดาวน์จริงเลยเนี่ย
คือพื้นที่ที่เป็นบริเวณของตลาดกุ้งกับหอพักศรีเมือง
คือห้ามคนเข้าคนออกเลยนะฮะ

โดยทั่วไปตามปกติ เพียงแต่ ว่าหนึ่ง ห้ามคนต่างด้าวเคลื่อนย้ายโดยเด็ดขาดหรือสัญจรไปมาโดยเด็ดขาดข้ามจังหวัดโดยเด็ดขาดเนี่ยไม่ได้ สอง เนี่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคน ทั่วไปปกติเนี่ยจะไปทำงานจะไปอะไรเนี่ยมีสาเหตุที่จำเป็นต้องไปเนี่ย ก็ ลงทะเบียนกับทาง ด่านต่างๆที่ตนเองออกไว้ให้มันชัดเจน อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าปัญหาคือว่าไอ้ตรงปลายทางที่ ท่านผู้ชมจะไปเนี่ยเขาจะรับหรือเปล่านั่นเองเนี่ยก็ ก็ อันนี้ก็ เป็นเป็นส่วนที่เหมือนกับคล้ายๆการล็อกดาวน์ครึ่งหนึ่ง อืม อืม เข้าใจค่ะ
ส่วนถ้าจะไปเพื่อไปสังสรรค์ไปพบปะเพื่อนฝูงไปสังสรรค์เฮฮาเนี่ยก็ขอไว้ว่าหลังปีใหม่แล้วกันอย่าเพิ่งไปตอนนี้
หา ทางออกด้วยกันนะคะในในส่วนของจังหวัดสมุทร
สาครเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยแรงงานแรง
งานต่างชาติที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยไม่ไม่จำกัดสัญชาตินะคะ
แต่ว่าที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยมีอยู่จำนวนแค่ไหนคะผู้ว่า
ประมาณ สองแสนห้าสองแสนหกครับ อืมเรียนขออนุญาตถามแบบ
ตรงไปตรงมานะคะก็คือว่าแล้วถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนคืออยู่
นอกทะเบียนเนี่ยค่ะณตอนนี้คิดว่ามีบวกขึ้นมาจากสอง
เป็นคนไทยที่ขึ้นทะเบียนนะฮะ แล้วเอ่อเรามีทั้งหมด
ทั่วไปที่เป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ย บางคนบอกว่ามากกว่า
ประชากรไทยด้วยซ้ำ อืมอืมอืมแปลว่ามันมันอาจจะมีตัวเลขที่สามารถบวกเข้าไปจากการลงทะเบียนของแรงงานเพื่อนบ้านเนี่ย
อาจจะบวกจากตอนนี้ที่ลงทะเบียนได้อีกอีกเท่าหนึ่งดิฉันสรุปถูกไหมคะ น่าจะใช่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ
อ่าทีนี้เราสามารถที่จะอย่างนี้นะคะคือที่ถามเนี่ยเพื่อเอาข้อมูลอย่างเดียวนะคะอย่าอย่าเพิ่งเข้าใจกันผิด
ก็คือว่าถ้าเราสามารถจะแบ่งจัดกลุ่มแรงงานเพื่อนบ้านที่ขึ้นทะเบียนเอาเฉพาะขึ้นทะเบียนก่อนก็ได้ค่ะ
แรงงานเพื่อนบ้านที่เป็นเพื่อนบ้านจากพม่าเนี่ยเราสามารถระบุได้ไหมคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่คะ
คือจริงเราเนื่องจากไม่ได้ขึ้นทะเบียนเราก็ระบุไม่ได้ได้แค่คาดการณ์เฉย
แต่ว่าต้องเรียนคุณจอมขวัญกับเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้มาตรการของเราเนี่ย
ในเรื่องเกี่ยวกับการ ดูแลเรื่องทางด้านสาธารณสุขการระงับยับยั้งเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย
ต้องแบ่งให้ออกกับเรื่องของความมั่นคงความสงบเรียบร้อย
ตอนนี้คือศัตรูของเราเนี่ยมีอันเดียวคือ เรื่องโควิดไม่ได้ศัตรูของเราคือคนที่หลบหนีเข้าเมืองมาไม่ใช่ ใช่ใช่
เป็นตัวที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อระบาดมากขึ้น
วันนี้เราต้องยอมรับว่ามาตรการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยที่ทุกฝ่ายช่วยกันดูแลประคับประคองเนี่ย

เอาเป็นหลักสำคัญให้ได้ก่อนเข้าใจตรงกันก่อน คืออย่าไปอย่าไปเรียกร้องว่าเอ้ยมัน เป็นโอกาสทองกำจัดแรงงานที่เข้า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้
เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณหมอทวีศักดิ์นะคะคุณหมอทรงคุณวุฒิของกรมควบคุมโรคนอกรอบเหมือนกันค่ะว่า
คือคืออย่างนี้ค่ะที่ถามตัวเลขเนี่ยเพื่อให้ประเมินร่วมกันว่าสมมุตินะคะ
ถ้าเราเชื่อว่าการการแพร่เชื้อเนี่ยมาจากการลักลอบของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
ถ้าเราเชื่อแบบนั้นนะคะทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือแค่อยากจะเห็นภาพใหญ่เฉย
ว่ายังต้องขยายวงแค่ไหนแต่เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับคุณหมอทวีทรัพย์
เข้าใจตรงกับผู้ว่าค่ะคือว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาผิดตอนนี้นะคะ
เพราะว่าไม่ต้องหนีไม่ต้องอะไรทั้งนั้นคือถ้าป่วยมารักษาไม่มีปัญหา
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ทีนี้เอ่อถ้าเราประเมินด้วยกันเนี่ยนะคะ
จุดที่มีเพื่อนบ้านอยู่หนาแน่นในสมุทรสาครเนี่ยจุดหลักๆเนี่ยมีอยู่สักกี่จุดคะผู้ว่า
มีอยู่สักประมาณสักเจ็ดจุดนะฮะ
อ่าซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่เชิญค่ะ เชิญเชิญ อะไรนะฮะ
คือถ้ามองจริงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทางหอพัก
ซึ่งจะมีการอยู่กันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ยกเว้นเนี่ยอย่างอย่างบริเวณของตลาดกลางกุ้งหรือหอพักสี่เมืองเนี่ย
ซึ่งอยู่กันค่อนข้างแออัด แต่ที่อื่นเนี่ย
อย่างเคหะชุมชนท่าจีน หรือเอ่อซอยไทยยูเนี่ยค่อนข้างจะมีระเบียบ
มากกว่าที่เกิดเหตุขึ้น แต่ถามว่ามีจำนวนมากไหม มาก คือต้องยอมรับว่า
พื้นที่ของสมุทรสาครเนี่ยเรามีพื้นที่แค่สามอำเภอ
ต้องเอาปัญหาเฉพาะหน้าก่อนใช่ใช่ค่ะ ย้อนไม่ได้มันมันเป็นอดีตที่ที่มันมันสอนให้เราเป็นบทเรียนเท่านั้นเองว่า
ต่อไปเนี่ยคิดให้ดีก่อนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้า
ย้อนกลับมาที่โควิดเนี่ยถ้าเรามองบอกว่าถ้าเรามองนะฮะถ้าเราคิดว่าเอ๊ะ
แรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ย น่าจะเป็นต้นเหตุสำคัญแล้วก็
มันส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเข้าเมืองตาม พรมแดนธรรมชาติเป็นหลักตอนที่มันเกิดโรคระบาด
ถ้าคิดอย่างเงี้ย มันก็พลอยเพราะโอ้รู้งี้ให้เข้าเมืองถูกกฎหมาย
แต่ทำไม่ได้ถ้าคิดได้แล้วทำไม่ได้ไม่รู้จะคิดทำไมเดินหน้า
ต่อไปครับวันนี้วัคซีนหรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย
สำหรับมนุษยชาติแล้วก็คนไทยทุกคน
คนสมุทรสาครทุกคนเนี่ยคือการร่วมมือร่วมใจกัน
ตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะร้อนช้อนของตนเอง
ไม่ว่าจะใส่แมสใส่หน้ากากมีเจลล้างมือแอลกอฮอล
ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย ผมยืนยันว่าโอ้โหมันช่วยได้เยอะแล้วก็
เราไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดโดยปริยายโดยตรงเลยเพราะว่า วัคซีนเนี่ย
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับผมต้องขอโทษทางท่านผู้ชม
ที่บางครั้งบอกว่าเอ๊ะ มอตโต้ของผู้ว่าวิทยาศักดิ์เนี่ย
บอกว่าวัคซีนรอปีหน้าหน้ากากผ้าใช้เลยเนี่ยมันมีความรู้สึก
มันดูถูกวัคซีนมากเกินไปอันนี้จริงต้องบอกว่าโอ้โหวัคซีนนี่คือสุดยอดเลย
ถ้ามันได้ได้มาใช้จริงแต่เราต้องยอมรับความจริงว่ามันกว่าจะได้ใช้เนี่ย
ใช่ใช่อันนี้เข้าใจเข้าใจผู้ว่าค่ะเข้าใจตรงกัน
ผู้ว่า ผู้ว่าเดี๋ยวเอางี้ก่อน ให้ให้กำลังใจผู้ว่าก่อนทราบว่างานหนักตอนนี้
คือคืออย่างนี้แต่ว่า ค่ะข้อมูลที่ได้มาค่ะเดี๋ยวดิฉันจะรวบรวมแล้วก็ถามคุณหมอทวีทรัพย์ในรายการอีกครั้ง
ยังไงตอนนี้เนี่ยต้องขอบคุณผู้ว่าก่อนแต่ว่าขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็ยังให้กำลังใจสมุทรสาครอยู่นะคะ
ครับ ขอบคุณคุณจอมขวัญมากและขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณคุณหมอทวีทรัพย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผู้ว่าวีรศักดิ์ครับ ค่ะ
ไม่ใช่แต่สมุทรสาครค่ะที่ไหนที่นั่นล่ะค่ะเมื่อมียังไงก็ต้องช่วยกันสักครู่ค่ะ

คุณหมอคะทางสาธารณสุขประกาศจะล็อก
ดาวน์จังหวัดไหนหรือพื้นที่ไหนในแต่ละจังหวัดเนี่ยดูอะไรเป็นหลักคะ
ครับก็เราจะดูด้วยกันอยู่สองสามส่วนด้วยกันนะครับ
อันแรกก็คือว่าการที่เราจะประกาศปิดพื้นที่จำกัดการเดินทางเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่า กิจกรรมตรงนี้เนี่ย
จะมีความเสี่ยงของการแพร่ระบาดไปพื้นที่อื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนที่ในเรื่องของกิจกรรมที่จะต้องมีความเสี่ยงนะครับ
ว่าตรงนี้เนี่ย กิจกรรมที่สถานที่หรือจุดต่างๆตรงนี้เนี่ย
จะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อหรือไม่นะครับ
คือสถานที่เสี่ยงก็หมายถึงว่ามีคนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ คนมาอยู่กันอย่างแออัดเป็นสถานที่ปิดนะครับ
เพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์เนี่ยก็จะเป็นหลายระดับนะครับ
จากเดิมที่สมัยก่อนเมื่อเราแรกๆเนี่ยเราอาจจะประกาศล็อกดาวน์ทั้งหมดทั้งประเทศนะครับ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่า มาตรการการควบคุมโรคเนี่ย
เราคงจะมีการแบ่งระดับตามสถานการณ์ ก็จะเป็นการล็อกดาวน์ที่อาศัยอิงเกณฑ์นะครับ
จากเรื่องของกิจกรรมเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงแล้วก็โอกาสที่ประชากรที่มีความเสี่ยง
ก็จะอยู่ในพื้นที่ก็จะอาศัยหลักพวกนี้มาประกอบกันครับ
อย่างสมุทรสาครก็ยังไม่เรียกว่าล็อกดาวน์จังหวัดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ เรา ล็อกเราล็อกดาวน์เฉพาะจุดที่มีการระบาดขณะนี้อ่าก็ อาจจะเป็น
ก็คือที่แพกุ้ง ที่ตลาดกลางกุ้งแล้วก็ที่หอพักศรีเมือง
อันนี้ก็ถือว่าล็อกดาวน์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าในพื้นที่สมุทรสาครนี้ก็ต้องถือว่าเป็นจำกัดการเดินทางนะครับ
แล้วก็มีการปิดสถานที่ที่มีโอกาสแล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะ ปิดเป็นขั้นตอนนะครับ
ถ้าเราดูจากสมุทรสาครเราพอเห็นว่าทำไมจุดที่เป็นใจกลาง
นับตั้งแต่ที่เราหาเจอเนี่ยนะคะถึงถึงใช้มาตรการล็อกดาวน์ทีนี้
จังหวัดอื่นซึ่งเราไม่รู้ว่าจะยังไงใครเดินทางไปจะติดมากน้อยแค่ไหน

ครับก็อันนี้เราก็จะมีเกณฑ์ให้นะครับ
เกณฑ์ให้ในเชิงของที่ว่าเช่นจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อ ใน จำนวนที่เท่าไหร่นะครับ
แล้วก็การติดเชื้อนั้นเนี่ยสามารถระบุแหล่งของการติดเชื้อได้หรือไม่นะครับ อืม
อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์เบื้องต้นในการที่จะใช้ในการที่เราจะล็อกดาวน์
แล้วก็การจะล็อกดาวน์ในสถานที่ไหน ในจำกัดการเดินทางอย่างไรเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับประเภทแล้วก็กิจกรรมของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อต้องเท่าไหร่คะจังพื้นที่ต้องถามว่าอะไรจังหวัดต่อจังหวัดหรือต่อพื้นที่คะคุณหมอ
ก็ ในเกณฑ์ที่ผ่านมานะครับเกณฑ์ที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องจำนวนที่เราจะถือเป็นเกณฑ์ล็อกดาวน์เนี่ยเราอิงจากศักยภาพของ สถานพยาบาลในการที่จะรองรับผู้ป่วยหนัก
คือถ้าเรารับไม่ไหวปั๊บคือเราจะมีเกณฑ์ล่วงหน้าอย่างเช่นว่าเรารู้ว่าในพื้นที่ของจังหวัด
เราจะใช้เกณฑ์จังหวัดนะครับ จังหวัดเนี่ยมีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยหนักได้แค่ไหน
แล้วเอาเกณฑ์ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการที่เราจะใช้ว่าพอถึงจุดหนึ่ง ระดับนี้เป็นระดับเหลือง
เราก็จะปิดเป็นขั้นตอนนะครับแต่ถ้าจำนวนมากๆอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะปิดหมด
อุปกรณ์ไม่พอเนี่ยอันนี้ก็จะต้อง รีบล็อกดาวน์แบบเรียกว่าปิดสนิทนะครับ อืม
เท่าที่ฟังมาจนถึงนะตอนนี้เนี่ยนะคะคือก็ยังไม่ได้มีอะไรที่คุณหมอกังวลใจแบบสุดจะเข้าวิกฤตแล้วยัง
อันนี้คือเป็นตัวเลขที่คาดการณ์ได้ว่าถ้าเราตะลุยตรวจเราจะยิ่งเจอใช่ไหมคะ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์การเจอจากจำนวนที่ตรวจก็ประมาณนี้แหละ ที่คาดการได้ว่าคงจะประมาณนี้ออกมาเป็นตัวเลขผู้ ติดเชื้อนะ คะ ครับ ใช่ครับใช่
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวค่อยตามนะคะเพราะว่าถ้าตามข่าวเราก็จะเห็นได้ว่าคือวันหนึ่งมีหลายรอบแล้วก็ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเอง
ก็จะรับผิดชอบในการอัปเดตข้อมูลเช่นเดียวกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมรุนแรงเดี๋ยวมาใหม่วันนี้ขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะ

เป็นกำลังใจให้สมุทรสาครนะคะแต่ว่าทุกจังหวัดก็ช่วยกันได้ค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นแบบไหนนะคะเอาเท่าที่เราจำได้เนี่ยแหละค่ะตลอดทั้งปียังใช้วิธีเดิมหมดนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ